มันจะมีรสชาติของความลี้ลับเพิ่มเข้ามาด้วย

คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาออกตามหานกของเขา
มันหายไปแล้วเขาก็ตามหา
จนกระทั่งไปเจอนกเกาะอยู่ที่กิ่งไม้

เขาก็กะว่าจะถ่ายรูปเนี่ยนะคะ
ส่งให้เพื่อนดูแต่ว่าสิ่งที่เขาถ่ายติดมาเนี่ย

เห็นเงาที่เขาวงเอาไว้ไหมคะ
ของคุณตั้มนะคะโพสต์เอาไว้บอกว่า

คือเขาบอกถ่ายตรงนั้นไม่มีใครเลยนะ

มันเหมือนมีคนยืนแล้วก็เอามือเท้าหัวเข่าอยู่ป่ะ ใช่
ใช่เขาบอกว่าเป็นภาพคนแก่คน
คนเขาดูเขาบอกว่าเป็นภาพคนแก่หลังค่อมสองร่าง

ดิฉันขนลุกเลยเนี่ยดิฉันพยายามจะดูว่าว่าใช่ไหม อ่าฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเลยค่ะไม่ให้สงสัยนานนะคะ
คุณพิษนุธามรัฐค่ะอายุสามสิบหกปีคนถ่ายภาพ
ก็พาเราค่ะไปดูสถานที่ถ่ายภาพ
อยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีนี่แหละ
ตรงนั้นเนี่ยมีหลุมศพจำนวนมากเลย
แล้วก็มีสารปู่ที่ชาวบ้านเขานับถือกัน

ศนุบอกว่าเขาเดินมาตามหานกที่หายไปจากกรง
เดินมาตรงจุดนี้ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์
แล้วนกเนี่ยมันเกาะอยู่บนกิ่งไม้เขาก็เอากล้องถ่ายภาพ

แสดงความเห็นว่าเขาเห็นชายแก่ยืนหลังค่อมอยู่สองคน
หันมองมา ทางเขาก็ตกใจมาก
เขาบอกว่าเป็นภาพที่น่ากลัวค่ะ หน้าเฟซเหมือนกับว่าเนี่ย
เราเข้ากล้องเงี้ยปุ๊บ อ่าแล้วอย่างเงี้ยแล้วผมก็กดผมมาช่วงหน้าจอดรถผมกดอย่างงี้ปึ้ง แล้วผมก็ส่งส่งไปเลย แล้วไปแชร์กันน่ะเหรอ อะก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มองกันไปในหลายแง่มุมเรื่องนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ